มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีหนุ่มช่างโชว์รูมรถยนต์ขับรถของลูกค้าออกไปทดสอบ
มีผู้หญิงวัยหกสิบสามปีขี่จักรยานยนต์ออกมาจากซอยนะครับ

ทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ทำให้คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด ถนนสาย สามสามหนึ่ง ช่วงแยกหนองปรือโนนโมก ตำบลหนองไผ่แก้ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งมิตซูบิชิจอดอยู่กลางถนน สภาพกระ
งหน้ารถและกระจกได้รับความเสียหาย ห่างออกไปประมาณ หกสิบ เมตร พบนางสุนีสนิทกูล อายุ หกสิบสาม ปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างทาง
โดยมีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตล้มอยู่ร่องกลางถนน
นายยุทธศาสตร์ศรีแสงอายุสามสิบปีคนขับรถเก๋ง
เปิดเผยว่าตนเองทำงานเป็นช่างซ่อมอยู่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุขับรถของลูกค้าออกมาทดสอบ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุนางสุนีผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยข้างทาง
แล้วตัดหน้ากระชันชิดจึงเบรกไม่ทัน
พุ่งชนจนกระเด็นแล้วตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต

ชนกับรถกระบะบนถนนบายพลาสทุ่งมนต์

ทำให้ด้านหน้ารถเก่งและรถกระบะพังยับเยินทั้งสองคัน

ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
คนขับรถเก๋งอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ

จึงหากหลบจะทำให้รถข้ามเกาะกลางถนน
ชนประสานงากับรถกระบะที่ขับสวนมาอย่างจัง
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์สองคันชนกัน

และตกลงไปนอนอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถจักรยานยนต์พังยับเยินทั้งสองคัน
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

เร่งเครื่องแซงขวารถเชฟโรเล็ตขึ้นไป
แต่ไม่ทันสังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์อีกคันขี่สวนมา
จึงพุ่งชนอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บทั้งสามคน

และเตรียมเชิญคู่กรณีเข้าให้ปากคำในภายหลัง
เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนกำแพงโรงเรียนภายในหมู่บ้านหนองฟ้าแลบ
ตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

กำแพงปูนรั้วโรงเรียนได้รับความเสียหายยาวสี่เมตร
ชาวบ้านช่วยกันนำรถไถดึงรถเก๋งออกมาจากจุดเกิดเหตุ
คนขับรถเก๋งระบุว่าเพิ่งกลับจากไปส่งเพื่อน

มีรถจักรยานยนต์วิ่งคล่อมเลนขี่สวนมา
จึงหักหลบจนเสียหลักพุ่งชนกำแพงโรงเรียนดังกล่าว หักขวามาอยู่ถึงประมาณเส้นเหลืองแล้วผมหักหลบมานี่ไง ครับตัดหน้า ก็มาที่นี้แหละครับ ไปหนองฟ้าแลบนี่แหละครับ เขาตัดหน้าพี่ แล้วพี่กำลังจะไปไหน อ๋อก็ไปเส้นหน้า แต่พี่ไม่เป็นไรนะ
เพราะดีที่นายฐานพัฒน์คนขับรถเก๋ง

หากไม่หักหลบอาจจะชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง
และเกิดความสูญเสียมากกว่านี้